ขณะที่รับโทรศัพท์ของลูกสาวคนโตน้องยี่หวา
เมื่อเห็นว่าชื่อบนหน้าจอเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มที่น้องยี่หวาพูดถึงอยู่บ่อย
และหามากยิ่งขึ้นเมื่อน้องยี่หวารีบตอบปฏิเสธแบบมีพิรุษว่า

แต่ก่อนจะไปฟังคำสัมภาษณ์ของคุณพ่อเราไปดูคลิปนี้กันก่อนเลย

ยี่หวา พีรภาพนะครับ

พีรภาพโพ
บอกว่าถ่ายชีวิตภาษาไทย
ป๊าคุยไปเยอะแล้วเร็วเร็วเร็วเร็ว

สัญญาหนูหนูไม่ได้ชอบเขา

ชาร์จอยู่ตรงโซฟา

แล้วผมได้ยินข่าวมาแล้วล่ะว่ามีเด็กผู้ชายชื่อนี้อะไรอย่างนี้
แล้วพอหันไปแล้วเป็นชื่อนั้นเนี่ย

ถ้ามันเป็นแบบสิบ สิบหก สิบเจ็ดเงี้ยผมว่าจะเป็นโมเมนต์ที่จริงขึ้น
ที่ทำทั้งหมดคือตลกล้วนเลย

ว่าทุกคนเขารับรู้ทั้งประเทศแล้ว
อันนี้ผมก็ว่ากำลังจะจ้างนักสืบไปที่โรงเรียนอยู่